องได้ให้ล้าน
ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา
น้องอยู่ยืนสู้ชีวา เพราะว่าอายพูดทางไว้
จับมือประคอง ขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป
อ้ายคือปริญญาใจ น้องจึงยิ้มได้วันนี้
ได้รับแรงเชียร์นะครับ
เมื่อกี้ฟังดูจากทางบ้านที่ดูทีวีอยู่ก็โอ้โหหลายล้านคนทีเดียวในนี้อีกนะครับ
เป็นแรงใจเป็นแฟนคลับคุณกบเลย
ได้รับแรงใจอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ร้องออกมาแล้วก็ดูว่าชิวสบายอยู่
ไม่มีจุดไหนที่สะดุดหรือว่าน่าสงสัยเลย
ดูแล้วเนี่ยน่าจะไม่ผิดเลยด้วยซ้ำ

มีอยู่คำหนึ่งคำไหนครับที่กลัวที่สุด
ว่าคำว่าใจหรืออ้ายนี่แหละ

ถ้าไม่เกินคำหนึ่ง หกหมื่นบาทครับคุณกบ
แล้วถือว่าใช้ตัวช่วยได้คุ้มค่า

แต่ต้องผ่านเพลงนี้ไปให้ได้ก่อน
มาผ่านข้อนี้ไปให้ได้ด้วยกันค่ะ
มาถึงเพลงที่สี่นะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณกบร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โทษใจโทษใจโทษใจโทษใจ
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณกบร้อง
ได้
ร้องได้

ทั้งกดดัน ทั้งตื่นเต้น ทั้งสับสน ค่ะ กลัวผิดเยอะ
ความรู้สึกนี้ปะปนกันไปหมด
แต่ว่าตอนนี้ค่ะพี่กบค่ะร้องได้แล้วค่ะ

รับแล้วนะคะหกหมื่นค่ะ
แล้ว สำหรับเพลงที่คุณกบร้องไปนะครับปริญญาใจสิริพรอำไพพงศ์นี้นะครับ
คุณกบร้องไม่ผิดเลยแม้แต่คำเดียว
ทีนี้มาถึงเรื่องบ้านนิดหนึ่ง

แล้ว เขายึด เรื่องเป็นอย่างนี้ แล้วเขารู้ไหมครับว่าแม่จะไม่มีที่อยู่แล้วเนี่ย

แม่นี่จะโดนไล่ออกจากบ้านตัวเองแล้วนะ

อันนั้นแล้วแต่กรรมแต่เวรแนวใดล่ะ มันจำเป็นแล้ว

แสนห้าแต่เดี๋ยวนี้เขาตีเป็นเก้าแสนแล้ว
ทีนี้เจ้าของบ้านใหม่ซึ่งตอนนี้เราพูดได้เต็มปากเลยว่าแม่กับพี่กบไม่ได้มีสิทธิ์ในบ้านแล้วนะ
เจ้าของบ้านใหม่เขาให้อยู่อีกกี่เดือน

แต่เขามาเห็นพี่กบเป็นอย่างนี้เขาเลยมีความเมตตา
เขาบอกว่าเขาสงสารแม่เขาเลยไม่ให้ออก
เขาก็รอเวลาว่าลูกสาวสิมาไถ่ให้บ่
บัดนี้โทรหาเขาก็เงียบโทรหาเขาก็เงียบ

โอเคนี่คือสาเหตุที่โทรไปแล้วเขาไม่รับ

คุณแม่เวลามันก็หมุนทุกวันพระอาทิตย์ขึ้นทุกวันเช่นกัน
ถ้าถึงวันที่ครบกำหนดจริงแล้วต้องออกจะทำยังไงตอนนี้บ้านมีแต่หลังคาพื้นยังเป็นดินอยู่เลยไปอยู่ยังไงอะ
ขนของไปไว้นอนบ้านพี่น้องก็ได้ มันบ่มีหม้องสิอยู่สินอนแล้วเดะ
จนกว่าสิมีเงินเฮ็ด
นี่คือบ้านบ้านคุณ ถ้าไม่มีจริงก็ไปอยู่ด้วยกัน

อยู่กันไปมีอะไรก็กินกันไป

เคยโทรบอกแม่แล้วว่าถ้าไม่มีที่อยู่ให้มาอยู่ที่บ้าน พ่อทำงานก่อสร้างอยู่กรุงเทพ

คุณแม่คะแล้วก็บ้านเนี่ยค่ะที่กำลังจะสร้างตรงเนี้ยกะว่า
ใช้เงินอีกสักเท่าไหร่คะเนี่ยพี่กบ

หลังใหม่เนี่ยค่ะที่มีแต่หลังคาเนี่ย

ค่ะไฟน้ำแล้วก็ก่อรอบเลย
ถ้าถึงวันที่ต้องออกแล้วจริงตอนขนของออกจากบ้านน้ำตาจะไหลไหม
แน่นอน ยังไม่ได้ออกก็ไหล ลูกคนหนึ่งก็นอนอยู่ เราก็ไม่สบาย
สงสารแกแกพูดไม่ค่อยออกหรอกแกน้ำตาจะไหล

คนป่วยกับคนที่เหลืออยู่อาศัยได้
ใครน่าสงสารมากกว่ากันสองคนนี้

ถ้าไม่มีลูกนี่ไปแล้ว
แม่ค่ะ แม่ยังพอจะเดินไหวไหม?

เถอะอะไรที่มันจะเสียไปแล้ว

แต่ว่าแม่เหลือนี่คนนี้

แต่เขายังเหลือหัวใจที่แข็งแรงและรักแม่จริง
กอดเขาให้หนูทีนึงไปตอนนี้เขามีตังค์ตั้งหกหมื่นแล้ว
มามาด้วยกันมา
นี่แหละอันนี้ของของเราของที่ไม่ทิ้งเรา

ขนาดจะตายเฮือกสุดท้ายในชีวิตแล้วจิตยังอยู่กับเราแม่
อันนี้แหละของแท้แน่นอน

รักมากแหละ

ตั้งแต่เล็กนี่เขาสนิทกับคุณแม่ที่สุดไหมครับ
ก็ พ่อเขาตายตั้งแต่เขายังไม่เกิดเลยเนี่ย
เขาคือคนเดียวเลยที่เทียวไปเทียวมายามที่แม่ไม่สบายแม่
เห็นเขาเป็นแบบนี้แม่ใจตกวูบเลยไหม
คิดไหมว่าเขาก็กระตันอยู่กับเราแท้ทำไมโชคชะตาถึงทำ
พูดอยู่ทำไมคนดีๆทำไมเป็นอย่างนี้
คะ ตัวพี่เองรักแม่แค่ไหนคะ รักมากค่ะ ไม่ได้ทั้งชีวิต แม่อยากได้
อะไรหาให้จะหาให้หมดเลย รักเขามาก
ถ้าไม่มีเขาหนูคงท้อตายแล้วแต่ตายไม่ได้เพราะมีเขาเขาไม่มีใคร หอมแม่ให้
ทีหนึ่งมา รักแม่เด้อ ถึงจะไม่มีใครไม่เหลืออะไรก็มีกันและกันนะแม่นะแม่กับพี่กบความรักเหนียวแน่น นะคะ
มาเดี๋ยวหนูพาแม่ไปส่งก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ร้องเพลงต่อไป
อยากจะให้สำเร็จจริงอยากจะให้ได้สักสามแสนห้าแสนเลย
อยากให้ไปสร้างบ้านสักวันนี้พรุ่งนี้เลย
ยังมีอีกสองตัวช่วยระหว่างทางให้พี่กบได้เอาไว้ใช้
เพลงนี้มีมูลค่าแปดหมื่นบาท นะครับ
มาถึงเพลงที่ห้ากันเลยนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าแปดหมื่นบาท
ถ้าทุกท่านพร้อมอินโทรเพลงที่ห้ามาครับ
อันนี้ ไม่ได้ออกไปทางอีสานมากนักค่ะ

เพลงที่คนชอบเอามาใช้ประกวดกันเยอะมาก

ถ้าบอกว่าชอบแม่
ทางเงินแสนนี่มันสว่างสวัยซะแล้ว

สำหรับเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณกบจะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยยังเหลืออีกสองตัวนะครับ

สำหรับเพลงนี้คุณกบจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ค่ะ

ค่ะ

ไม่ใช้ค่ะ

หมื่นบาท

บ

น้อ

ย

ลี

แล้ว

ไม่ใช้ค่ะ

ม ช้า

ง ฟ้า

ถึง
มีสร้อยพอ
อง สอ

แล

ลืมใคร

ไหม นคร

น้

ไม่ใช้ค่ะ
ฝืนใจ ค
ม สุด ละท

น

ไม่ใช้ค่ะ

สา

น้อง พอ
ทาง

ไม่ใช้ค่ะ